คุณผู้ชมไปเที่ยวดีกว่านะไปเพิ่มอุณหภูมิไปทำให้ชีวิตเรามีความสุขกันหน่อย
ช่วงนี้หลายคนอาจจะเครียดกันมากแล้วดิฉันก็พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว
เพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยค่ะอุณหภูมิก็ยังคงลดอย่างต่อเนื่องนะ
คุณผู้ชมยังคงมีอากาศเย็นอยู่วันนี้ก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์
จะพาไปเที่ยวชมความสวยงามของพันไม้พระราชทานนะคะพร้อมกับไปชมพระอาทิตย์ขึ้นสวย

นี่ค่ะคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จุดชมวิวช่องปลดต่างนะคะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเดินทางไปสัมผัสอาการอากาศหนาวแล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้น
ท่ามกลางสายหมอกบางในยามเช้าบนหน้าผาสูงนะคะ
ซึ่งเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ที่สวยงามมากบนเทือกเขาพนมดงรัก
ชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินค่ะ
โดยจุดชมวิวช่องปลดต่างเนี่ยนะคะ
จะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองร้อย ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร
สามารถมองเห็นไหล่เขาที่กั้นชายแดนไทยกัมพูชาได้เลย
บางช่วงก็จะมองเห็นบ้านเรือนของชาวกัมพูชาได้ด้วย
ถ้าเกิดว่าหมอกไม่ได้ปกคลุมหนาจนเกินไปเนาะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะตลอดเส้นทางของการเดินทาง
ทางขึ้นช่องปลดต่างเนี่ย
คุณสามารถเดินผ่านผืนป่าที่มันร่มรื่นร่มเย็นและอุดมสมบูรณ์มาก
นอกจากนี้นะคะห่างออกไปอีกประมาณสี่ร้อยเมตรคุณผู้ชม
นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินไปชมพันไม้พระราชทาน
เป็นพันไม้พระราชทานนามจากสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
พระบรมราชชนนานีพันปีหลวงด้วย
ประกอบด้วยนี่ค่ะมีดอกสร้อยสุวรรณา
ย่าน้ำค้างหยาดน้ำค้างโอ้โห
ชื่อเพราะทั้งนั้นเลยซึ่งเป็นดอกไม้ที่หาดูได้ยากนะคะ
แล้วก็จะพบเห็นกันเฉพาะในช่วงหน้าหนาวแบบนี้
เฉพาะที่ดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่ที่ผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานี
และที่พลานพนมบนช่องปลดต่างแห่งนี้เท่านั้นคุณ
หาชมได้ยากมากแล้วก็จะมีจุดเด่นที่น่าดูน่าสนใจ
แล้วก็สวยงามมากก็จะมีการเปลี่ยนสีสันไปเรื่อยของดอกไม้ตามฤดูกาลด้วย
สนใจไหมคะ อยากไปเที่ยวไหมคะ สนใจอยากไป ค่ะ
สนใจอยากจะไปสัมผัสอากาศแล้วก็ไปดูพันไม้หายากนะ
สามารถประสานงานไปติดต่อไปได้นะคะที่
สำนักงานเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทัพทันห้วยสำรานอำเภอกาบเชิง
หรือดิฉันให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อสอบถามข้อมูลไปนะ
ติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เนาะว่าแถวนั้นมีที่พงที่พัก

ถ้าเราเกิดจะขึ้นไปชมวิวบนยอดเขาแบบนี้นะคะ